นะคะไปที่เรื่องนี้กันบ้างค่ะคุณลุงท่านหนึ่งนะคะ
ที่เราได้เกริ่นเอาไว้นะคะคุณลุงจริงท่านหวังดี
ไปช่วยเอาพวกเศษขยะต่างที่มันติดท่อระบายน้ำริมถนนออก
เพราะว่ากลัวน้ำท่วมเดี๋ยวมันไม่ระบายนะคะ
แต่ปรากฏว่าระหว่างนั้นเนี่ยมีรถวิ่งมานะคะ
ขับมาด้วยความเร็วชนกระเด็นไปนะคะถึงยี่สิบเมตรทีเดียว
แล้วก็ปรากฏว่าคุณลุงเสียชีวิตค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมไปแล้วรถคันนี้นะคะไปแล้วนะคะ
กล้องวงจรปิดจับภาพได้นะคะนี่แหละค่ะแล้วเขาตามหากันอยู่
อันนี้ตอนที่คุณลุงเนี่ยกำลังก้มเก็บขยะอยู่นะคะ
รถขับมามาแล้วนะคะมาด้วยความเร็วแล้วชนเข้าอย่างจัง นะคะ
เนี่ยค่ะเดี๋ยวเราจะเห็นอยู่ไกลตรงลูกศรชี้นะคะ
จุดที่คุณลุงกำลังเก็บขยะอยู่แล้วชนอย่างแรงนะคะ
กระเด็นไปไกลกว่ายี่สิบเมตรนะคะเสียชีวิตในเวลาต่อมา
คุณลุงท่านนี้ก็คือนายเกียรติศักดิ์กงประโคนอายุ ห้าสิบแปด ปีค่ะ
นะคะหลักฐานชิ้นสำคัญชิ้นสำคัญเลยที่รถคันนี้ทิ้งเอาไว้
จริงรถไม่อยู่แล้วแต่ทะเบียนอยู่ป้ายทะเบียนมันหลุดอยู่
คุณนัทพงศ์นะคะนี่เป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้านี้
หน้าบริษัทกรุงเทพเหล็กกล้าอยู่ที่ถนนเทพารักษ์กิโลเมตรที่ ยี่สิบเอ็ด สมุทรปราการนะคะ
ชาวเน็ตก็ช่วยกันแชร์ภาพนี้ออกไปเพื่อที่จะตามตัวคนขับรถเก๋งคันนี้มารับผิดชอบนะคะ
ภรรยานะคะของคุณลุงท่านนี้บอกว่าครอบครัวมีอาชีพปั่นจักรยานขายลอตเตอรี่
แล้วทุกวันช่วงเช้ามืดเนี่ยสามีเขาจะปั่นมาขายตรงจุดนี้ค่ะ
ตรงจุดนี้ประจำเลยคือเช้านี้คุณลุงคงจะเห็นว่ามันมีขยะอะไรอย่างนี้
ก็ก้มเก็บอยู่แล้วก็เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นค่ะ
คนบอกไหมเขาโดนรถอะไรชนอะไรพวกนี้ รถกระบะค่ะรถกระบะรถอะไรทะเบียนยังอยู่เลยค่ะอยู่กับคุณตำรวจค่ะ อ๋อครับชนแล้วหนีนะ เขาจอดจักรยานไว้แล้วเขานั่งอะพี่ ครับเหมือนจะนั่งจะนั่งอยู่ตรงนี้ แล้วรถกระบะวิ่งมาชนเขาเหรอ?

แกไม่ได้ปั่นจักรยานมานะ

ล่าสุดนะคะตำรวจสภบางเสาธงบอกว่าผู้ก่อเหตุได้เข้ามอบตัวแล้วนะคะ
โดยให้ข้อมูลบอกว่าเมื่อคืนนี้ขับรถมาจากบุรีรำ
พอถึงที่เกิดเหตุเนี่ยวูบค่ะรู้สึกวูบก็เลยเสียหลักไปชนคุณลุง
แล้วตกใจก็เลยขอไปตั้งหลักก่อน
พอพบว่าป้ายทะเบียนรถของตัวเองหลุดหาย
ก็เลยตรวจสอบกล้องหน้ารถพบว่าเอ้าขับรถไปชนคน
ก็เลยเดินทางมาพบพนักงานสอบสวนค่ะ
แต่ว่าตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาแจ้งข้อหาขับรถประมาทเฉียวชน
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ชีวิตและหลบหนี
ไม่หยุดให้การช่วยเหลือในที่เกิดเหตุค่ะ